สถานการณ์โควิดพาชีวิตแทบพังนะครับ
มีเจ้าของร้านเป็นโต๊ะจีนที่จังหวัดตรัง
ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาโต๊ะจีนไม่มีใครรับเลย

แต่เขาไม่จ้างโต๊ะจีนฮะดังนั้นต้องเปลี่ยนมาขายออนไลน์
แต่ยังคงสไตล์หรูมีขาหมูจักรพรรดิให้ด้วย

ก็ใช่ไงเพราะว่าเจ้าของเขาขายโต๊ะจีนอยู่แล้ว

ตอนนี้โต๊ะตั้งไม่ได้

ช่ไหมโงก๊วยไหม มีเกาลัดมีเกาลัดมีเม็ดมะม่วง ใช่ค่ะ

อย่างครบเลยไหม ต้องบอกห้าอย่างครบเลย อะไรนะฮะ ห้าอย่างครบถ้วน

นี่คือร้านของคุณสิริวัลทองตาล่วงอายุหกสิบห้าปี

อกจากนี้ยังมีเมนูเป็นหลักร้อยปี
ใช่ป่ะ จับฉ่ายใช่ป่ะ อ่า ใช่ ที่แปลว่าผักอะ
น่าทานหลายเมนูนะฮะมีข้าวหยกรู้จักข้าวหยกไหมหมูต้มพะโล้ต้มเค็มอะ ใช่
อร่อยเป็นหมูสามชั้นนะฮะถ้าใครชอบกินแบบสามชั้นก็กินไป
ผมมากินชั้นล่างชั้นเนื้อแล้วมันจะนุ่ม
เหมือนละลายในปาก อ่าแล้วแล้วที่เป็นหนังทำไงอะ

แล้วสั่งทำไมวะไอ้คนนี้ เออไม่น่าเลย
เขามีน้ำจิ้มด้วย เอามีน้ำจิ้มสุดยอดเลย
เขาขายออนไลน์นะครับคุณสิริวัลบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
โต๊ะจีนสะพลัดเหลือเกินขายดิบขายดี
แต่หลังจากเจอสถานการณ์โควิดมาพัง
ไม่มีใครจ้างโต๊ะจีนเลยแต่ชีวิตต้องเดินต่อไป
ปรับมาขายออนไลน์ทุกวันนี้ก็ขายดิบขายดีเช่นเดียวกัน
เพราะว่าใช้สไตล์แบบโต๊ะจีนหลากหลายอาหารอย่างดีเลย
สไตล์โต๊ะจีนนะครับแล้วลูกคงลูกค้าเนี่ย
แห่แหนกันเข้ามาสั่งออนไลน์กันใหญ่เลยนะครับ
น่าทานมาก ค่ะ ส่งฟรีคุณโรสลิน
ฉพาะจังหวัดตรังนะถ้าบ้านเราอยู่กรุงเทพอะ

อันนี้นี่อะไรอะหมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างหรือหมูทอด เออ หมูทอดเหรอคะ เฮ้ย น่าทาน
หลายเมนูแหละนะฮะอันนี้คือ

ชีวิตต้องสู้หลายธุรกิจก็ต้องมีการปรับมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด
สนใจโทรไปได้จังหวัดตรังส่งฟรี
ตั้งแต่ต่างอำเภอเป็นต้นไปรวมถึงกรุงเทพมหานครอยากรับประทาน
ก็ตามระยะทางก็แล้วกัน นะครับ ค่ะ อ่าน่าทานมากเลยนะคะ